ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้

อยากขอลองให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย
คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาทีไร
หัวใจเจ้าวายแทบหมดความหมายของชาย
ชาตรี
เป็นยังไงครับในหัวใจเรามันคุยอะไรกับเราอยู่ตอนนี้

ก็ร้องได้ชัดเจนทีเดียว

เป็นคนที่ร้องเพลงเป็นภาคกลางเลย

ว่าสิ่งที่ทำไปแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะ
เพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
น้องฤทธิ์นักสู้รุ่นจิ๋วของเรา
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้อง
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้อง

ร้องได้ครับ

ร้องได้ครับ

ร้องได้

ร้องได้ครับ

จากบทเพลงสุดคลาสสิกของคุณ
ตัวช่วยที่ใช้ไป ไม่ผิดเลยครับ ไม่ผิดเลย กว่าจะมายืนตรงเนี้ยกว่าจะร้องเพลงได้อย่างเงี้ยคุณแม่

ทุกเพลงที่ที่น้องฟัง
น้องจะใช้จำ

เหมือนกับเด็กร้องคาราโอเกะอะค่ะ

เพื่อจะร้องเพลงแล้วเอาตังค์ไว้ให้แม่ให้ได้
ก็ภูมิใจนะคะ ได้ขนาดนี้
แม่บอกว่าเพลงเดียวแม่ก็ดีใจแล้ว
เพราะว่ากว่าจะร้องได้
เขาต้องอาศัยการจำทุกอย่าง

เขาทำหลายอย่างในคนเดียว

อาจจะต้องซ้อมปิงปองกลับดึก

ปีที่แล้วก็แข่งมาสองปีแล้ว

นี่สุดยอด
ยังมีเรื่องที่น่าค้นหาอีกเยอะเลยนะคะ
สำหรับน้องลิฟต์แล้วก็คุณแม่เอนะคะ
ในมุมที่น่ารักมุมที่อบอุ่นก็มี

แล้วที่บ้านที่ครอบครัว

ยังมีข้อดีอะไรซ่อนอยู่อีกมาก

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเราต้องการคนที่สู้ชีวิต
นั้นนะครับสมัครกันมาได้เลยในรายการของเราเรายินดีจะช่วย แล้วก็พบกับพวกเรากับน้องลิฟได้ใหม่นะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ

นาฬิกาตรงพบกับเราได้ครับ

มีอีกรายการหนึ่งที่อยากจะชวนคุณผู้ชม

สนับสนุนผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ผู้ที่อยู่ในสภาวะลำบากค่ะรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
พี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะ แล้วกลับมาพบกันในครั้งหน้านะครับ
วันนี้พวกเราทุกคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ตอนนี้กระบังลมช่วงล่างอะค่ะ ขยับขึ้นมาทับปอดประมาณ สาม เซนแล้ว
อาจารย์หมอที่โรงพยาบาลพระมงกุฎบอกในล้านคนน่ะเป็นคนหนึ่ง
คืออยู่ด้วยกันมารักษาตั้งแต่พี่ รักษาตั้งแต่ตัวแม่
ก็ผ่าตัดหมดไปเยอะ แล้วก็มาลิฟต์อีก
ก็คือแม่เป็นคนที่ดูแลมาตั้งแต่ แรกเลย
คุณยายหมดเงินไปเท่าไหร่คะทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกตรงนี้
ถ้าสองคนนี้ประมาณสองล้าน ค่ะ สองล้าน ระหว่างดูแลลูกดูแลหลานหมดไป
คุณยายมีหนี้ไหมคะ มีตอนนี้หกแสนค่ะ
ทุ่มเทมากเลยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณยายเลยฟังแล้วชื่นใจไหมครับ

วันนี้อยากบอกอะไรกับคุณยายแล้วก็คุณแม่มั่ง
วันนี้ อยากบอกว่าแม่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับยายด้วยครับ